บัติเหตุนี้กันก่อนนะที่จังหวัดชนบุรี

ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแม่ไปทำงานนะครับ
ขากลับไปชนกับสุนัขที่วิ่งตัดหน้า
จนทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาพลิกคว่ำนะฮะ
ดับสลดทั้งคู่นะฮะแม่
เห็นลูกชายยังไม่กลับบ้านก็ยืมรถเพื่อนไปดู
ระหว่างทางเจอลูกชายเป็นศพเศร้าเสียใจขนาดไหน

คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ขออภัยกล้องวงจรปิดหน้าร้านสุชาติซาวซอยห้า

อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
นี่ครับเห็นรถจักรยานยนต์ของน้องวัย
คือน้องนนทพัฒน์โฆษภัณฑ์นะครับ
ขี่มาตรงนี้หลังจากที่ไปส่งแม่ไปทำงานแล้วนะฮะ
แต่ขี่มาด้วยความเร็วระหว่างขากลับบ้านปรากฏว่า

หมามันวิ่งข้ามถนนมาพอดิบพอดีตัดหน้ากระทันหันนะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ของน้องนนทพัฒน์เสียหลักพุ่งชนหมา
หลังจากนั้นรถพลิกคว่ำจนไฟลุกเลยนะฮะ
ร่างของน้องนนทพัฒน์รวมถึงสุนัข

รถจักรยานยนต์ทันไหลไฟลุกพลึบแบบนี้นะครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้นายนนทพัฒน์วัยสิบหกปีเสียชีวิต
เจ้าสุนัขตัวที่ถูกชนก็ตายเหมือนกันนะฮะ
คราวนี้แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ยืมรถเพื่อนออกมาดูระหว่างทางเจออุบัติเหตุครั้งนี้

พอรู้ว่าเป็นลูกชายแล้วเห็นศพแล้ว
ร่ำให้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกให้ฟังบอกว่าพี่ชายของน้องนนทพัฒน์เนี่ย

บอกว่าน้องยังไม่กลับบ้านหลังจากไปส่งแม่ตอนเช้า

เพราะว่าลูกชายมาส่งเธอทำงานแล้ว
และลูกชายก็ต้องกลับบ้านทันทีนะครับ

เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน

และทำให้รถของน้องพลิกความเสียหายนะครับ

ทางญาติก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ